คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งคลิปนะคะก็ถือว่าเป็นคลิปที่มาเตือนสติ
แล้วก็เป็นบทเรียนกันด้วยนะคะแล้วก็เจ้าของคลิปที่เขาเอาคลิปนี้มา
โพสต์เนี่ยเขาบอกว่าเพิ่งจะเห็นประโยชน์จากกล้องหน้ารถ
ก็วันนี้นี่เองนะ คะส่วนดิฉันเองตั้งชื่อคลิปว่า ค่ะ
กลับรถแบบไม่มีมารยาทคุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนค่ะ
คันที่ขออนุญาตนะขออนุญาตจริงคือไม่มีมารยาทจริง
ออกจากซอยแล้วไม่เห็นแล้วคะว่ารถทางตรงเนี่ยเข้ามากันเยอะเนี่ย
พยายามที่จะออกจากซอยแล้วก็จะกลับรถเลยค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณเลี้ยวซ้ายแล้วไปหาที่กลับรถเนี่ย
คงไม่เสียเวลามากมั้งคะ ตรงไปอีกหน่อยก็ได้
แล้วมันเกือบเกิดอุบัติเหตุแต่ว่าเคราะห์ดีมากเลยนะคะ
เขามีสติแล้วขับหลบได้ทันพุ่งไปอีกเลนหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง
อีกเลนเขาก็อันตรายนะถ้าเกิดมีรถมาประสานงาเขาทำไง
แต่เคราะห์ดีไงว่าไม่มีรถสวนมาก็เลยทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วอย่าทำตัวเรียนแบบอย่าเอาเป็นแบบอย่างนะคะ
โพสต์ภาพนี้นะคะเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือบริเวณถนนสาย
พิศนุโลกสุโขทัยบริเวณจุดยูเทิร์น
หน้าปั๊มปตทบ้านกลางอำเภอเมืองพิศนุโลก
พร้อมกับขึ้นแคปชั่นบอกว่าขับรถได้ดีมาก

แฮชแท็กขอบคุณวีออสที่สติดี
แฮชแท็กวีออสที่โดนตัดหน้าอยากได้คลิปเต็มมาขอได้ค่ะ
แฮชแท็กกล้องหน้ารถมีประโยชน์ก็วันนี้

ใครที่ไม่ติดกล้องหน้ารถติดซะเถอะค่ะ
นอกจากจะได้ลดหย่อนภาษีแล้วนะคะ

ทีนี้ผู้โพสต์เนี่ยได้มีการคอมเมนต์เพิ่มเติมนะคะ
บอกว่าขณะนั่งรถยนต์ของตนเนี่ย
ตามคลิปเลยอยู่ช่องทางซ้ายสุดก็คือออกมาจากซอยเนี่ยนะคะ
ฝั่งตรงข้ามพยายามที่จะกลับรถเพื่อข้ามถนนอีกฝั่งโดยไม่ระมัดระวัง
ทั้งที่รถคันอื่นเขาก็วิ่งทางตรงมาเยอะนะคะ
ทีนี้เรื่องของคดีความเนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกทรงพลสังเกษม
ผู้กำกับสพเมืองพิศนุโลกบอกว่าจากการตรวจสอบคลิปดังกล่าว
อันนี้ถือว่าผิดกฎหมายจราจรเต็มค่ะ
เพราะว่าปกติแล้วการขับรถนั้นต้องเป็นหน้าที่ของผู้ขับขี่
ที่จะต้องมีระเบียบวินัย
ซึ่งการกลับรถแบบกระทันหันแบบนี้ต้องดูเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลัก

จากนี้เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบแล้วก็เรียกผู้ขับขี่รถคันดังกล่าวมาตักเตือน
เพราะว่าหลังจากที่เขาขับแบบนี้แล้วเนี่ยวิทย์ที่จะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้

เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถตามตัวได้
แต่ว่าภูมิกับสพเมืองพิศนุโลกบอกว่าเดี๋ยวต้องเรียกตัวมามาสั่งสอนซะหน่อย
ว่ากฎจราจรมีไว้ให้คุณทำตามนะ
ความประมาทของคุณคนเดียวอาจจะทำให้คนอื่นเขาถึงขั้นเกิดอุบัติเหตุศูนย์เสียได้
คุณก็ขับไปเลยเหมือนกับไม่ได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ